เรามาดูประเด็นต่างเหล่านี้กันเลยค่ะ
ในสังคมออนไลน์มีการตั้งข้อสังเกตถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบในการระบายน้ำนะคะ
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าบางพื้นที่ไม่ควรใช้คำว่าน้ำรอการระบาย
เนื่องจากบางจุดนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงหลังฝนตก
ก็ยังคงมีน้ำท่วมอยู่แบบนี้รอนานเกินไปหรือเปล่า
โดยเฉพาะรามอินทราค่ะก็น้ำท่วมอยู่ค่อนข้างนานพอสมควร
ซึ่งคำว่าน้ำรอการระบายทำให้เกิดเสียงวิจารณ์อย่างหนักเลย
สำหรับชาวเน็ตวิจารณ์ประเด็นนี้กันเยอะเลยนะคะ
บางส่วนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะตกลงแล้วน้ำรอการระบายต่างจากน้ำท่วมยังไง
สำหรับที่มาของคำว่าน้ำรอการระบายนั้นนะคะ
ทางกรทมบอกว่าเนื่องจากกรุงเทพมีโครงการอุโมงยักษ์ช่วยระบายน้ำ
จากฝนที่ตกลงมาซึ่งถ้าหากเมษายนปีหน้า
ก็จะช่วยระบายน้ำในพื้นที่ได้อีกมาก
เหตุการณ์ที่จะสามารถเรียกว่าน้ำท่วมได้
ต้องมีลักษณะคล้ายกับน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ถ้าท่วมไม่หนักก็ให้ใช้คำว่ารอการระบายไปก่อน

ช่วงบ่ายในพื้นที่กรุงเทพคือฝนตกหนักนะคะ
ทำให้มีน้ำรั่วจากหลังคารถไฟฟ้าค่ะ
คนที่ถ่ายภาพนี้แล้วก็โพสต์ภาพนี้เป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็โพสต์ข้อความระบุว่าจริงคุณต้องหยุดให้บริการนะ
ถ้าเจอเรื่องแบบนี้รั่วแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ก็ออกมาชี้แจงว่าสาเหตุที่น้ำรั่วในรถไฟฟ้า
เกิดจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้น้ำไหลลงมาตามท่อแอร์
ยืนยันว่าน้ำรั่วในรถไฟฟ้า
ไม่ส่งผลกระทบด้านความปลอดภัยของการเดินรถค่ะ
และอย่างที่บอกน้ำท่วมจับปลากันกลางกรุงเทพเลยคุณผู้ชม
มีการแชร์กันนะคะว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้เนี่ย

หมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นี่ก็กลางเมืองนะคุณโรสรินคุณวีรวัฒน์ครับค่ะ

อกจากนี้มีหญิงสาวรายหนึ่งโพสต์บอกว่าเจอปลาไหล
ไหว้ขึ้นมาจ๊ะเอถึงในห้องน้ำชั้น
ล่างเธอก็ตกใจสินึกว่าอะไรนึกว่างู

ใช่เธอก็กลัวว่าเป็นงูเหมือนที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แต่เธอก็โพสต์ว่าแม่คอนเฟิร์มว่าปลาไหล
สุดท้ายปลาไหลตัวนี้ไหว้กลับลงไปในท่อเองนะคะ

พบว่าแฮชแท็กคำว่าน้ำท่วม
เป็นแฮชแท็กยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ของ ทวิตเตอร์ ประเทศไทยประจำวันนี้ค่ะ
วันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายนตั้งแต่ช่วงเช้า
จนถึงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นที่ผ่านมานะคะ